งานเดียวกันนะคะเจอหนุ่มคนนี้นะคะต้องบอกว่า
ก็โสดโสดอยู่ทั้งนี้นี่เลยเฮียป้องค่ะ
โสดนะจ๊ะแล้วก็บอกว่าล่าสุดไปเจออู๋หล่อออล่ามากนะคะ
เราเจอเฮียป้องในงานวงสวงละครเรื่องใหม่นะคะเล่นกับโอ้โหแซมมี่
สวยหล่อเลยคุณผู้ชมนะคะก็ต้องถามเรื่องเรือนหอเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
บ้านหลังใหม่ มูลค่ากว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ

คือเขาบอกว่าไม่เป็นเรือนหอนะคะแต่ว่าเตรียมห้องไว้สำหรับมีลูกแล้วนะ

คืออย่างนี้คุณจะเล่าให้ฟังนะคะพี่ป้องเนี่ยเฮียป้องของเราเนี่ยบอกนะคะ
ว่าตอนนี้ไม่มีแฟนเลยไม่รู้จะแต่งกับใครค่ะ

รวมค่าตกแต่งทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้แพงอะไรหรอก

แต่พออยู่ไปอยู่มาด้วยความที่มีหลานเนาะ
ก็เลยฟิลเหมือนแบบบางวันออกจากบ้านไปก็คิดถึง

พูดพูดกับพูดกับเราอะไมค์บันเทิงไทยรัฐบอกว่า

เอ้าเป็นแบบนั้นไปเอาไปฟังหน่อยค่ะ
บ้านผมก็อยู่แบบทำเหมือนสองหลังคู่อย่างนี้ฮะ
ไม่ได้แบบหลังเดียวอลังการรวยไม่ใช่ครับ
คือมันใหญ่เพราะว่าอยู่กับหลายคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นครับปกติครับ หนุ่มโสดคือจริงๆก็มีโซนของ เป็นบ้านหนุ่มโสดตอนนี้
หลังหนึ่งของพ่อแม่หลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมีความรู้สึกเหมือนกันว่าเออเริ่มมีห่วงอยากกลับบ้านไวเริ่มมีแบบว่าไปไหน

ใช่ซ้อมมีลูกหรือว่า

ซ้อมเลี้ยงหลานไปก่อนแล้วกันนะพี่ป้องนะฮะ